ไปดูเหตุสาวธอมจ้วงแทงหนุ่มวินจักรยานยนต์จนเสียชีวิต
สาเหตุก็เพราะว่าคิดว่ามาติดพันธุ์แฟนสาวของเธอนะคะ
ล่าสุดเนี่ยธอมคนนี้ก็เข้ามอบตัวแล้ว
ระหว่างที่ลงรถปรากฏว่าถูกญาติผู้เสียชีวิตรุมประชาธรรมเลยค่ะ

เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ดูสิ พอพอ อีกแก

นี่คือนาทีรุมประชาธรรมหลังญาติของนายวิโรธเกตมีอายุ สามสิบสี่ ปีผู้เสียชีวิต
เจอกับนางสาวทองแท้จันมูลหรือตุมตามสาวทอมวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่ก่อเหตุแทงเพื่อนร่วมวินจนเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
หลังมอบตัวที่สนวังทองหลาง
ญาติผู้ตายทนไม่ไหวเข้ารุมด่าทออย่างชุลมุน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางสาวทองแท้ได้ก่อเหตุแทงนายวิโรธ
เข้าที่ใต้ราวนมด้านขวาหนึ่งแผลเป็นแผลชะกัน
กู้ภัยเร่งปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุเกิดภายในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แยก สิบสี่
หลังเกิดเหตุนางสาวทองแท้ได้หลบหนีไป
ด้านผู้ก่อเหตุอ้างว่าถูกนายวิโรจน์ตบหัวหน้ามหาดไทยไนท์พลาซ่า
โมงเช้าผู้ก่อเหตุตามมาเอาคืน
พร้อมเอามีดใส่หน้ารถจักรยานยนต์มาด้วย

ผ่านไปสิบห้านาทีขี่รถไปชนนายวิโรธที่นั่งอยู่แล้วรถล้มลงแล้วก็ชกต่อยกัน
ผู้ก่อเหตุวิ่งกลับมาเอามีดไปไล่ฟัน
นายวิโรธวิ่งหนีไปถึงกำแพงฝั่งตรงข้าม
และถูกแทงที่ใต้ราวนมขวาหนึ่งครั้งจนล้มลง
และผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหลบหนีไป
อุดมลำพุทธาผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
เดือนก่อนทั้งสองเคยมีเรื่องบาดหมาง
ที่ผู้ก่อเหตุมักจะหึงหวงเวลาที่แฟนสาวไปคุยกับใคร
แต่เรื่องก็ผ่านมานานแล้วไม่น่าจะเป็นเหตุให้ต้องฆ่ากัน
ฟันพอเขาหมอนั่นเลยไปพิงกำแพงคุณกระโดดไปฟังคุณบันมีรถขวาง
รถมอไซค์ขวางอยู่น่ะยืนข้างมอไซค์สินะ
ก็เลยฟันฟันทีนึงมาถือก็จ้องแท่งตองสิเลยนะ
ฟันลงฟึบฟึบเออแทงซ้ำไปอีกนะแทงซ้ำมาที

แลนอ้อมเสาไฟฟ้าก็ออกมานี่มานี่มาพิง

หึงหวงหาว่าหมอนี่ไปจีบผู้สาวเพื่อน
ขีดผู้สาวอีท่อมนะตั้งผู้สาวอีท่อมเป็นผู้สาวอีท่อม

เออหกเดือนกันแล้วนะหกเดือนเคลียร์กันจบแล้วลงตัวแล้ว
ขณะที่นางสาวแจ๋วน้องสาวผู้ตายยืนยันว่า
จะไม่ยอมความและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะสิ่งที่ผู้ก่อเหตุทำกับพี่ชายนั้นโหดร้ายมาก
หลังนำตัวผู้ต้องหาเข้าสอบปากคำ

เปิดเผยว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ

เหตุที่ลงมือมาจากเรื่องทะเลาวิวาสส่วนตัว

ต้องรอผลการตรวจของแพทย์
เบื้องต้นตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาอัตราโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน